คุณผู้ชมมาถามหน่อยนะอยากรู้ความเห็นเหมือนกัน
เวลามีปัญหากับแฟนก็ได้คนที่บ้านหรือเพื่อนก็ได้

ไม่กล้ามี ไม่ได้อยู่เป็น

เวลาเราโกรธอะโกรธคนใกล้ตัวเนี่ย
แล้วเราเลือกใช้วิธีประชดอะ มันมันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างไหม อืม
โอ้โ ห inner inner มาเต็ม โอ้ โหนี่เชิด เชิด ใส่
อย่าบอกนะว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้
เล่นเหมือนมากแต่การประชดเนี่ย
มันเคยทำให้อะไรมันดีขึ้นจริงเหรอ
ดูคุณแม่ยังสาวคนนี้ประชดสามีด้วยวิธีนี้
มึงไม่สนใจกู กูไม่ได้ว่า

นี่นะ ถ้าพ่อแม่มันไม่หลักดีอยู่แบบนี้นะ
ไม่ใช่แล้วฮะ ไม่ใช่แล้ว ไม่เอานะ

อันนี้ผมใช้คำว่าคุณเอาเด็กเป็นตัวประกัน
เนี่ยคุณผู้ชมดูจากคลิปนะ อืมอย่างนี้ไม่ไหวฮะ
หิ้วลูกตัวเอง ลูกน้อยอายุไม่ถึงปีไม่ถึงขวบอะ โอ๊ย ลูกน้อย
น้องโอ้โหตัวเล็กอย่างนี้ยังเป็นเดือนหลักเดือน หกเดือนนะครับคุณขวัญนะ

สิ่งที่คุณแม่ยังสาวคนนี้เขาพูดคือบอกว่า ต่อให้มึงไม่สนใจอีกกูไม่ว่าแต่ลูกเนี่ยมึงต้องสนใจ นี่คือการประชดของคุณแม่ยังสาวคนนี้ครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งเอาคลิปนี้มาแชร์กับข้อความว่าช่วยบอกหรืออธิบายหน่อยว่านี่คือคนเป็นแม่หรือเปล่าพอผัวไม่สนใจก็เรียกร้องความสนใจโดยการทำร้ายลูก ซึ่งตัวเด็กเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นหลานของคนโพสต์คลิปนี่แหละนะ
แล้วเขายังบอกอีกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
แล้วเขาก็ถามว่ามีใครแนะนำได้ไหมว่าควรทำยังไงแบบนี้มันเกินไปแล้ว
นักข่าวในพื้นที่รับรายงานว่า
ตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุเป็นคุณแม่อายุไม่ถึงยี่สิบปี
ส่วนเด็กลูกน้อยนะอายุหกเดือน

จุดเกิดเหตุอยู่แถวแหลมโพบ้านควนที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทีมข่าวประสานไปยังพันตำรวจโทอนุวัฒน์ครับ
ท่านเป็นสารวัตรใหญ่สพคูเต่า
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยแล้วก็จะหาทางช่วยเหลือ เด็กวัยหกเดือนคนนั้นน่ะ
จากการพูดคุยทางโทรศัพท์ แม่เด็กบอกว่าอย่างไรไปฟังกัน
ที่ว่าหนูตีลูกหนูแล้วก็คือหนูมีหนูมีเรื่องหลายเรื่องแล้วก็คือหนูก็ผิดไปแล้วหนูก็บอกกับแฟนแล้ว
หนูจะปรับตัวกับใจใหม่ แล้วก็จะไม่จะไม่ทำลูกค่ะ จะหยุดทำลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ แล้วเดี๋ยว เรา
คลิปวิดีโอนั้นมันนานแล้วค่ะ
คุณแม่บอกว่าอ๋อคลิปนั้นมานานแล้วค่ะ ก็จะไม่ทำลูกอีก
หลังลงพื้นที่ไปเจอกับครอบครัวของเด็กครับตำรวจเนี่ยก็ถามลุงของเด็ก
ได้ข้อมูลมาว่าตัวแม่เนี่ยนะ พาเด็กออกจากพื้นที่ไปแล้ว เออ อ๋อเหรอ
ส่วนตัวแม่เองก็มีอาการทางจิตเวชด้วยคุณขวัญ แล้วเคยก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้วครับ อ้าวเหรอ
เจ้าหน้าที่ให้คุณลุงของเด็กติดต่อไปยังแม่เด็ก
เพื่อจะให้เข้าไปให้ตำรวจสอบประคำที่โรงพักเป็นการด่วนแล้วก็เร่งติดตามแม่เด็กอีกทางหนึ่ง

คุณผู้ชมทำให้ผมนึกถึงประโยคนี้ก็คือมีลูกเมื่อพร้อม
แล้วคือเด็กเขาเลือกแม่ไม่ได้นะ

เขาเลือกไม่ได้นะว่าเขาอยากจะมีแม่คนไหนมีพ่อคนไหน

คือถ้าเกิดว่าขอโทษนะ ถ้าผัวไม่รักอะก็คือผัวไม่ดีอะ
ก็มีลูกก็รักลูกก็ได้ดูแลลูก
แล้วคือเขายังแบบเบาะทารกขนาดนั้นนะ
หลายคนอยากจะมีลูกแต่มีลูกยาก

ประคบประงมนะกว่าจะได้ลูกมา
แต่เนี่ยมีแล้วรักเขาเถอะค่ะ
กระชาก ตัวเด็กขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะโอ้ย